โอไฮโยโกไซมัส

เออเขามาถามซื้อยานัท

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ไม่เคยไปญี่ปุ่นกันไง โอไฮโย อะ
โกสมาแปลว่า สวัสดีค่ะ

พี่เชื่อไหมว่านั่งท่องนาน

เอออินเตอร์ไอ้นี่อินเตอร์ เป๊ะ
ดีมากกิบูจิ
สุดยอดสุโก้ย

แล้วหนูพอรู้ภาษาญี่ปุ่นไหมลูก ก็

บาทบาทกี่ทีอะ

เออได้ได้ นะเพิ่มเสียง

งใช่ไหม มีดบาด

ใช่ ก็แบบก็อยากแบ๊วๆเหมือนสาวญี่ปุ่นอย่างเงี้ย

คือมันถูกไหมอะ แล้วแบบ อ๋อแต่งตัว
ที่เขาแต่งหน้ากันน่ะแบ๊วๆอะมันคือ ยังไงอะ ใช่ หรือ อ๋ออยากแบ๊วแบ๊ว
ว่าหนูหนูต้องกินอะไรอะให้มันแบบแบบ
ถ้าอยากเป็นญี่ปุ่น นะมีอะไรนำเสนอน้อง มีนี่ไง

มีความเป็นญี่ปุ่นถือปุ๊บเป็นญี่ปุ่นปั๊บ
เฮ้ย ราคาไม่แพงถือปั๊บเป็นญี่ปุ่นได้เลย

อันเนี้ยถูกสุดเพราะว่ามีมานานแล้ว
อะหนูซื้อไปลูก ของพี่ถูกกว่า

ของพี่นี่ของพี่กินได้ทั้งคน ของน้าถูกกว่า

แต่ว่า อยากได้แบบที่มันถูกสุดได้ไหม เดี๋ยวพี่ป้อนเลยเฮ้ย

แล้วตกลงกูลิโกะ สามแบบนี้แบบไหนราคา

ช่วยมาทางนี้หน่อยได้ไหมคะเราก็ชอบมากเลย

อกกี้

อ๋อ เรื่องนี้คือกุลิโกะใจแอนคาปูริโกะนะฮะ เอออุ้ย
เวเฟอร์โคนสอดไส้ช็อกโกแลต
ขนมเวเฟอร์โคนกรุบกรอบนะครับ
พร้อมช็อกโกแลตเนื้อฟูเบานุ่มหอมหวาน
ถือได้ง่ายทำให้ทานได้สะดวก

เหมาะมากครับคุณเลือกของผมเลย

ยิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุก

สุด ผมถูกกว่า เฮ้ย อันนี้ถูกกว่า
ไม่ต้องเถียงกัน ของพี่ถูกสุดเพราะของพี่คือ อะไรกัน
แล้วก็นี่ขนาดพอดีคำเออทำให้สามารถทานได้ง่าย
เป็นรสชาติที่มีความอร่อยอย่างลงตัว
ผมถูกกว่า เฮ้ยของนครนี่อันนี้ถูก สุดแล้ว อันนี้ถูก อันนี้ถูกสุด

เฮ้ยของผมถูกกว่า เฮ้ย ของเราก็มีราคาบอก เออนี่ ถูกกว่า

คุณสามคนไปอร่อยลงของกันด้านหลังก่อนค่ะ

นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อร่อยนะคะจากกูริโกะป๊อกกี้ค่ะ

เคราะห์แบบเจาะลึกแบบนักการตลาด
มาว่า อันเนี้ยมันได้หลายแท่
ง อันนี้ได้แท่งเดียว จริง ใช่ จริงเปล่าอันนี้ก็เอาแบบโคนแท่ง เดียว

อันไหนถูกกว่า เอาล่ะเลือกแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ
งั้นเป๊กขอเฉลยกูลิโกะป๊อกกี้

ทำไมล่ะแพงกว่าอีกหรอ

ของ ที่คุณเลือกอยู่นี่ค่ะ อันนี้แท่งเล็กอันนี้แท่งเล็กยังไงก็ถูกกว่า

แค่นี้เอง คุณตูนคุณเมง โอ้ my god คุณตูนคุณเมง

ราคาต้องถูกกว่า สิบหก บาท
และราคาอยู่ที่ สิบสองบาท ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่า
ถ้าแพงกว่ากลับบ้านมือเปล่าเลยนะคะ
เร็วสิบสอง

ต้องถูกกว่า สิบหก บาทและราคาอยู่ที่

คุณก่อนเฉลยเนี่ยคุณก็มากอดกับดิฉัน

คุณจะแบ่งตังค์ให้ดิฉันใช่ไหม

เย้ จะแบ่งตังค์ให้ใช่ไหมเย้ อ้าว

มีเงินสะสมแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
สนุกจริงนะ
ออกรถออกชาติมากในการลุ้นและเชียร์สำหรับคู่นี้
คุณคะ คำถามนี้สำคัญค่ะ

บาทแบ่งกันสองคนพอไหม

เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ข้างหน้า

ขอเวลา สามสิบ วิค่ะพี่เป๊ก ได้ปรึกษากันดู

สุขไหม
นี่รัดกันเป็นงูเลยนะฮะ

คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

ทำไมพี่ป๋องต้องดีใจขนาดนั้นล่ะคะ

อยากให้ไปต่อนี่เสียดายนะเนี่ย

นุกเลยอะหัวเราะกันจนน้ำตาไหล อะ เล่นต่อที่บ้านไม่ได้ตังค์ถ้าอยู่ที่นี่ได้ตังค์นะ ไปเล่น ต่อที่บ้านค่ะ
ข้ออ้างสารพัดสารเพนะคะ

เงินที่สะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาท

ป้ายราคาว่าอันไหนถูกที่สุดวันนี้ขอบ
โอ้โฮรีบจั้นไปเลยได้เงินแล้วนี่
แหมน่าเสียดายจริง

ที่ขอหยุดในข้อที่ห้านี้

ช่วงหน้าห้ามพลาด
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ในเฟซบุ๊ค

ทุกวันที่รายการออกอากาศ